ไปดูเรื่องราวของจิ้งจกกันบ้างนะคะ

คงจะมีหลายบ้านบ้านคุณชนะเนี่ย

ใช่ แต่บ้านนี้เป็นจิ้งจกสีแดง
ลำตัวมันแล้วก็หางมันนี่เป็นสีแดงนะ
ชาวบ้านเขาก็ฮือฮามาขอเลขกันด้วย
ส่วนเจ้าของเขาบอกว่านี่แหละเป็นจิ้งจกให้โชคด้วยนะคะ

เป็นทูโทนนะจ๊ะน้ำตาลแดง
จิ้งจกตัวนี้อยู่ที่บ้านของนางนุชชนาศรีสวัสดิ
อายุหกสิบสี่ปีในตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยน้องใบตองไม่ชอบจิ้งจกเหรอคะ
หลายคนก็ไม่ชอบจิ้งจกแหละ
แต่มันก็มีความน่ารักของมันอยู่
ค่ะ แอบ ดูอยู่ ค่ะ ดูสิ ปิดหูปิด ตาเลย
น้องใบตองต้องดูเผื่อว่าอาจจะเป็นจิงโจ้

จิ้งจก จิ้งจกให้โชคนะ
เขาก็อยู่ที่ร้านนี้ที่บ้านแห่งนี้
เขาเปิดเป็นร้านนวดแผนไทยด้วยนะคะ

บอกว่าประมาณห้าวันก่อนนั่งดูโทรทัศน์กับสามี

ไตไปตามผนังบ้านบริเวณหลังหิ้งพระ
ลักษณะก็จะมีสองสีอย่างที่เห็น

ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นเพราะไฟสะท้อนหรือเปล่านะคะ

ก็พบว่ากลางลำตัวของจิ้งจกไปจนถึงหางมีสีแดง
ส่วนขาทั้งสี่ข้างก็เป็นสีแดงด้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยจิ้งจกมันจะเปลี่ยนสีไปตามพื้นที่ที่มันเกาะอยู่ถูกไหม
แต่เปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้มันก็เยอะเกินไปนะ

ก็เป็นการสันนิษฐานด้วยว่าเอ๊ะตกถังสีมาหรือเปล่า
ก็ต้องรอค่อยให้มันหลุดลอกไปด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนคนที่เห็นเนี่ยนะคะก็มาขอโชคลาภกันกันเยอะเลย

หนึ่งทุ่มเป๊ะก็จะออกมาโชว์ตัวโชว์ลีลาโชว์สีสันของเขา
ใช่ค่ะ แสดงว่าสีมันไม่เปลี่ยนเลยเหรอ?
สีมันยังไม่เปลี่ยนจากที่คุณนุชนาเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ว่าก็ต้องลองดูหลักวิชาการนอกจากเอ๊ะตกสีที่ไหนมาหรือเปล่า

เรื่องของสภาพอากาศก็มีผลอย่างเช่นอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
เปลี่ยนสีไม่ทันมันเป็นจ้ำหรือเปล่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้หรือว่าการกลายพันธุ์ก็หรือเปล่า

แต่ว่าน้องใบตองตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม
ไม่เห็นแปลกเลยคนยังมีสีเลย

สีผมสีดำสีทองอะไรก็ว่ากันไป